แล้วจัดใหญ่เพื่อนนี่เอาเนี่ยไปแบบว่าไปขอโทษ
สรุปแล้วไม่เป็นไรอ้ำป่วยเฉยแต่ว่าให้โฟกัสที่ผู้ชายไปเยี่ยม

แหมก็ใส่หน้ากากฉันก็ไม่รู้ว่าคนไหนเป็นคนไหน
อันนี้พี่หนิงนะคะแต่เขาว่าจะใช่หรือเปล่า
ปณิตาว่าไงแล้วสเปคที่คลิปวันนั้นน่ะ
ที่แบบยุโยงส่งเสริมว่าจะต้องเป็นคนนี้
ปณิตาเคลียร์สิคะเตรียมแม่อ้ำหน่อยค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยอันนี้จริง
ทุกคนพยายามจะมาถามเนอะนิ่งไม่รู้เลย

เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้คือเพื่อนรักใคร เราก็รักคนนั้นด้วย
แค่นั้นเองง่ายนิดเดียวคือโอเคเพื่อนโอเคกับใคร
เพื่อนรักเราก็รักเพื่อนไม่รักเพื่อนไม่ชอบเราก็ไม่ชอบเราก็ไม่รัก
แค่นี้เลยจริง
อบดีเซฟสุดนะคะก็รอดูกันต่อไป

จะพิจิตใจแม่อ้ำนะคะ